ก่อนนะครับผมอะโอเคนะฮะ อะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับผม พร้อมครับ โอเคครับผมเอาละ

สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ทางรายการเจาะประเด็นนะฮะ

คือทั้งสามท่านเนี่ยนะฮะเป็นครอบครัวที่เดินทางมาจากจังหวัดนคร
ราชสีมาผมแนะนำก่อนว่าแต่ละท่านมีใครบ้างนะ ท่านแรกสุดที่นั่งด้านขวามือสุดผมนี้นะ คือคุณแม่นะฮะ
ก็คือคุณอินทิรานาธานะฮะ สวัสดีค่ะ
ท่านที่สองที่นั่งตรงกลางนะเป็นลูกชายครับชื่อว่าคุณติณฑยุต เมี้ยนกลางนะครับ
หรือว่าน้องเจมส์นะครับและสุดท้ายเป็นคุณยายนะครับคือคุณลำจวงทางกลางนะครับผม
ในรายการเราไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดว่านักแสดงปอปาคนนั้นเป็นใครนะฮะ
แต่ว่าเมื่อพี่ๆนักข่าวมานั้นเดี๋ยวได้ดูภาพและเอกสารแล้วก็จะทราบทันทีว่านักแสดงปอปาคนนี้เป็นใคร
ก็คือบอกได้ว่านักแสดงปอปาท่านนี้เล่นหนังเล่นละครหลายเรื่อง และส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นก็คือบทบาทเช่น เป็นนักรบเป็นออกยาเป็นออกศึกอะไรต่างๆ เหล่านี้
และภาพลักษณ์ของเขาที่ผ่านมาอันนี้ผมบอกกับพี่ๆเลยว่าคือเขาจะมีลักษณะของการเป็นจิตอาสาของการช่วยเหลือด้วยนะครับผมที่คนจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเกริ่นนำเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมจะให้พี่ๆนัก
รู้จักกันที่กรุงเทพค่ะเราทำงานด้วยกัน

หลังจากนั้นคบหากันสองปี
ก็มีลูกชาย ก็คือน้องเจน ไม่ใช่ความผิดพลาด นักแส มีน้องค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ

หลังจากที่ พอมีลูกชาย
อยู่กันได้เพียงแค่ สิบห้า วันเท่านั้น
ค่ะ ก็กลับไปอยู่โคราชค่ะ ทำไมถึง
ไปอยู่โคราชครับคุณแม่พอดีพ่อเขาบอกว่าให้ให้กลับไปอยู่โคราชก่อน

ตอนนั้นนักแสดงปอปาท่านนี้เข้าสู่วงการบันเทิงหรือยังครับผม

แต่ก็บอกให้คุณอินนั้นกลับลูกกลับไป

กลับไปอยู่กับคุณยายก็คือคุณลำจวงเนี่ยนะฮะ
หลังจากนั้น นักแสดงปอปาไม่ติดต่อมาอีกเลยเหรอครับผม

พอดีทางคุณแม่เขาเสียค่ะ
ก็คือคุณแม่ของนักแสดงปอปาเสียชีวิต

ก็คุณยายก็อุ้มพาไป

ไปก็ไป ไปเผาแม่เขาเนาะ ไปเผาแม่เขาเรา เราก็กลับมาเขาก็ไม่มาหาหลาน เลย จ้ะ เขาไม่มาเลย อืม อืม ครับ เขาไม่มาเลย
ตั้งแต่หลังจากนั้น สิบห้า วันที่แยกกันกับทางคุณอิน

ก็ครอบครัวเคยบอกอยู่ครับว่าพ่อเป็นนักแสดงทั้งยายทั้งแม่

ล่นหนังอยู่เนี่ย คนนี้แหละคือพ่อของเรา ใช่ไหมฮะ อ่าหลังจากนั้น เจมส์ได้เคยติดต่อนักแสดงปอปาไปไหมครับผม ค่ะ ใช่ค่ะ
ติดต่อไปครั้งหนึ่งครับตอนอายุสิบเอ็ดขวบ

แปลว่าเป็นเหตุการณ์สิบห้าปีสิบห้า สิบหกปีที่แล้วนะฮะอะ

ทานที่บ้านเราไปซื้อนะ

ที่ผ่านมาทางเจมไม่เคยติดต่อไป

คุณแม่ที่ผ่านมาทำไมเราไม่ติดต่อไปที่นักแสดงปอปาครับว่า

ค่ะเคยติดต่อเข้าไปค่ะแต่พยายามแบบก็ไม่ติดต่อไม่ได้อะค่ะ

เพราะว่าติดต่อไปกองถ่ายเขาก็ไปถ่ายเรื่อยๆอะค่ะ

ถามเจมส์ฮะว่าเอ่อที่ผ่านมา
นักแสดงปอปาเคยส่งเสียเลี้ยงดูครอบครัวเราหรือตัวเราไหมครับผม

และชีวิตความเป็นอยู่มันเป็นยังไงครับ

ก็เช่าบ้านเช่าบ้านอยู่ตั้งแต่ตั้งแต่ผมเกิดมาจนปัจจุบันเนี่ย

คือที่ผมมาเรียกร้องคือผมผมโตแล้ว
ผมไม่อยากได้เงินไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นแหละครับ
แต่ผมอยากเจอพ่ออยากอยากกอดนะครับ
คือมันโตแล้วมันอยากเจอสักครั้งหนึ่งอะ
ตอนเด็กน้อย ตอนเด็กน้อยก็ไม่เคยเจอเลยมันยังไม่คิดมากไง
พอโตมาแล้วมัน เจอกับ

เพราะว่าในรายการเนี่ยมีสิ่งที่เราได้ติดต่อนักแสดงปอปาท่านนี้ไป
นะฮะนักแสดงปอปาบอกว่าถ้ามาเปิดเผยข้อมูลแบบนี้
มันจะทำให้ครอบครัวนี้ถึงขั้นไม่มีที่ยืนในสังคมนะ
มันมีข้อมูลอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะ

ไม่ไม่กลัวหรอกค่ะไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ค่ะ อืม แม่กับ

เพราะว่านักแสดงปอปาบอกว่าถ้าเขาออกมาพูดบ้าง
คุณแม่กับน้องอาจจะไม่มีที่อยู่ในสังคมนะ
เท่าที่ทั้งแม่และยายเล่าให้ฟังก็ไม่ไม่เคยมีเรื่องอะไรกันครับ

ผมถามสุดท้ายฮะถามคุณอิน
ตอนที่เรากับนักแสดงปอปาหลังจากนั้นสิบห้าวันที่เขาอยู่แล้วเขาก็ไปจากไปเนี่ยมันเป็นเราเรียกว่าไง
กันด้วยดีไหมหรือว่ายังไงมีทะเลาะเบาะแว้งมีอะไรไหมครับผม ก็เขาหายไปเลยอะค่ะ ก็ไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้อะไรก็หายไปเลย แล้วจะให้แม่นั่งอยู่ได้ยังไงหายออก ไปจากชีวิตของ เรา อืม
เขาก็ต้องดิ้นลนหาทำงานหารายได้มาเข้าจุนเจือครอบครัวสิคะ
เพราะว่าในเมื่อเขาหายไปเลยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะไรยังไง
เขาก็บอกว่าเขาโทรไปติดต่อตอนช่วงนั้น
ก็บอกว่างานยุ่งพองานยุ่งเสร็จเราก็ไม่อยากจะรบกวนละ ครับ
ก็เลยต้อง ทำใจแล้วค่ะว่าเราต้องดิ้นรน ครับ เอาละครับ ก็ หาราย ได้มาจุนเจือครอบครัวค่ะ
ผมได้ให้เล่าเบื้องต้นแล้วก็ให้ทั้งสามท่านได้ตอบแล้ว
ทีนี้จะให้พี่ๆนักข่าวนะได้สอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับ
ขอย้อนไปความสัมพันธ์ตอนแรกอะค่ะได้แต่งงานกันไหมคะ

แล้วก่อนหน้าที่เขาจะหายไปค่ะมันไม่มีเรื่องอะไรที่มันแตกหักกันหรือเปล่าเขาถึงได้อยู่ดีเขาหายไปทั้งที่ก็
ไม่มีนะคะ ก็ถ้า
สมมุติว่ามีปากมีเสียงกันก็คงจะเรื่องธรรมดาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าช่วงที่ว่าเขาเขาเอาไปส่งที่ว่าเอาแม่กับน้องไปส่งนี่ไม่มีอะไรนะคะ

เราก็พยายามติดต่อตั้งแต่ตอนนั้นแต่ก็ไม่ทราบว่า แต่ก็ติดต่อไม่ได้ ค่ะ
ค่ะแต่ทีนี้เขาคงจะได้ยินว่าคุณแม่ไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คงจะคิดในทำนองนี้ด้วย
หรือเป็นไปได้ไหมว่าแบบเขาจะเข้าวงการบันเทิงเขาก็เลยต้องการจะ
ไม่อยากให้รู้ว่าเขามีครอบครัวแต่งงานแล้ว
ก็อาจจะเป็นไป ได้นะคะ เอ้ย มีน้องมีลูกแล้ว

แต่ว่าก็ไม่ได้คุยกันมากเลยค่ะตั้งแต่มีน้องแล้วก็ไปงานศพของคุณแม่เขาอะค่ะ
ก็ไม่ได้อธิบายอะไรกันเลยค่ะก็ไปงานศพเสร็จแล้วก็กลับ
แล้วก็เหมือนกับหายไปเลยอะค่ะ เราคุณยายก็ดูแลหลาน
แล้วก็มีสุนัขสี่ตัวก็คุณยายก็ดูแลไป
คุณแม่ใช้ความพยายามมากน้อยแค่ไหนในการที่จะแบบตามติดต่อเขา
เคลียร์เปิดคุยกันเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคุณแม่นะไม่อยากต้องการอะไรหรอกค่ะ
แต่ว่าอยากให้เขาน่ะออกมาแสดงความเป็นพ่อสักนิดนึง
ว่ามีความรับผิดชอบไหมกับลูก
เพราะว่าแม่ก็ไม่รู้จะยังไง
เวลาคุณลูกถามว่าพ่อทำไมไม่เห็นมาหา

คนอื่นเขาจับมือถือแขนเป็นพ่อเป็นลูกกัน
ทำไมเราเห็นแต่ในทีวีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เจอคำถามนี้บ่อยๆก็เลย มันมีความรู้สึกว่ามันมันไม่ไหวแล้วอะค่ะ

แล้วมา ตอนนี้มาเปลี่ยนเป็นนามสกุลตาค่ะ ตอนนี้
ต้องไปวิ่งให้เซ็นเอกสารให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เลยเอาบัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้านมา

แล้วก็ให้แม่น่ะเป็นผู้ดูแลลูกอย่างเดียว

ก็ น้องเจม ไป ประมาณ สิบ สามสิบสี่สิบ

อายุได้สิบสองค่ะน้องเขาค่ะ เออขอ
อีกรอบนึงน้องทราบเมื่อไหร่
ตอนไหนว่าคุณพ่อคือนักแสดงคนนี้
คือทราบคร่าวๆมาก็ประมาณ

ก็ ตลกหรือเปล่า พูดเล่นหรือเปล่า
ใช่ แล้วพอพอทราบอะค่ะความรู้สึกของเราตอนนั้นจำได้ไหมว่ามันรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไง มันดีใจมันตกใจมันช็อกหรืออะไรพ่อ
ความรู้สึกตอนนั้นมันมันมันอธิบายไม่ถูกมัน

สิบขวบ เพื่อขอโต๊ะปิงปอง ตอนนั้นคือติดต่อโดยวิธีการ โทรศัพท์ใช่ครับ โทรศัพท์มือถือ
มาจากใครเอ่ย มันไม่ไม่ทราบว่าคนที่บ้านใครใครเขียนไว้
เขาเขียนเป็นเบอร์โทรแล้วก็เขียนว่าชื่อพ่อเจมส์ เราก็เลยโทรเลย

ก็บอกอันนี้เจมส์นะครับพ่อใช่ใช่พ่อเจมส์ไหม
ก็บอกอ๋อเจมส์เหรอลูกเป็นไงสบายดีไหมอะไรประมาณเนี้ย
ก็เลยเข้าเรื่องเลยก็ขอของขอที่ของอยาก
แล้วพ่อว่าไงบ้างคะ

นะ แล้วหลังจากนั้นคือ

สิบเอ็ด ยี่สิบหก พ่อก็หายไปเลย
แล้วเบอร์นั้นเราได้ติดต่อกลับไปอีกไหมว่าแบบ ไม่ได้ติดต่อเลยครับเพราะ
พอดีบ้านหลังนั้นน่ะคือไฟมันไหม้มัน
หายหมดเลย แล้วคือติดต่อพ่ออีกครั้งหนึ่งคือตอนไหนเอ่ยที่บอกเห็น inbox ไปแล้ว สุดท้ายโดนพ่อ บล็อกเฟซ อ๋อ Facebook
เฟซบุ๊กคือ ประมาณอายุผมประมาณ สิบเก้ายี่สิบ ครับก่อนเกณฑ์ทหาร
ก็ทิ้งห่างหลายปีเหมือนกันถึงติดต่อไปอีกรอบนึง ใช่ครับ
พอดีเห็นผ่านผ่าน เฟซบุ๊ก พอดีเพื่อนมันแคปหน้าจอมาให้คืออันนี้พ่อนะอะไรเงี้ยผม
ก็เลยเข้าไป search ดู ก็เลยเจอ ใช่ก็เลยกดติดตามไว้ ก็เลยกดไลค์ แล้วก็เข้าไป
กดไลค์แต่ไม่เคย inbox เข้าไปคุย
ก็ดูทุกวันเล่นทุกวันอะเฟซบุ๊กจนแต่ไม่ได้สังเกตว่ามันหายวัน
ไหน ก็เปิดไปเปิดมามันก็ไม่เจอรูปตรงนั้น

ก็คือเราได้ inbox เข้าไปคุยกับพ่อไหม
เจอแบบนั้น ใช่ แสดงว่าเราก็คิด

ก็มาทราบว่าเนี่ยเฟซเราก็เลยบล็อก อันนี้ผมไม่ทราบครับ รู้แค่ว่าโดนบล็อกไปแล้วเรียบร้อย ความรู้สึกเป็นไงบ้างอะเหมือนโดนตัดขาดโดยถาวร
ตัดขาดไหมถ้าโดนตัดขาดผมคิดตั้งนานแล้วครับ ตอนนี้ผม ผมโตแล้วผมผมแค่อยากมาเจอเฉยๆอะ ไม่ต้องการอะไรแล้วครับ อืม
พอดีมันโตแล้วอะคือถ้ายังเด็กอยู่ยังต้องการเงินใช่ไหมครับ แต่นี่โตแล้วมันมันหาเลี้ยงตัวเองได้แล้ว
คือแค่ที่ที่มาคืออยากมาเจอ คือวันพ่อผมก็ไม่ได้เจอพ่อ
คือน้อง ยี่สิบห้า ย่าง ยี่สิบหก ทำไมคุณแม่เพิ่งรู้ออกถึงได้ออกตัดสินใจออกมาคะคุณแม่
เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศค่ะ อยู่ถาวรก็ประมาณ สามสี่ ปีเนี้ยค่ะ ก็เลยว่า ติดต่อพอดีเพื่อนแนะนำให้ค่ะ
ก็เลยให้มาออกรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อ

แนะนำว่าให้มาลองมาออกรายการดูสิเผื่อเจมส์ได้เจอพ่อนะเพราะว่ายังไง แล้วอ๋อ
เพื่อนเขาก็สงสารเราว่าเออเห็นว่าเราหัวอกคนเป็นแม่ด้วยกัน
เพราะว่าถามแต่ว่าพ่ออยู่ไหนอะไรเงี้ยอยู่แต่ในจอทีวี
บางทียายก็บอกเนี่ยไปหาดูเดี๋ยวในทีวี ก็จะหาได้ยังไงราคาอยู่ในทีวี
เขาบอกอย่างนี้ก็ต้องไปออกรายการจะได้รู้ว่าพ่อคนไหน
เพราะเขาอยากเห็นหน้าสดๆเป็น
เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดประสงค์ค่ะ สงสารลูกค่ะบางทีลูกนั่งเหม่อ จุดประสงค์ สงสารลูก
ราะอะไร เจตนาคือคุณแม่อยากให้คุณพ่อเขามายอมรับ ด้วยส่วนหนึ่งไหมคะก็อยากให้เขามา คือแบบมาแสดงตัวว่า
เขาเป็นพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเป็นว่าว่ายังไงว่าใช่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเกิดส่วนหนึ่งสังคมจะมองว่าเอ้ยต้องการอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าล่ะคะแม่

ก็แล้วแต่น้องเขาอะค่ะเพราะว่าเราอยากจุดประสงค์ของแม่คือแค่นี้แค่นี้ค่ะ
อยากให้เขามาเห็นว่าเออนี่ก็ลูกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ แล้วคาดหวังไหมว่าครั้งเนี้ยเขาจะ ออกมายอมรับใช่ผมเอง ไม่ ไม่

อันนี้เราทำคือทำหน้าที่ของแม่แล้วค่ะ
แล้วนอกเหนือนั้นจากนั้นเขาไม่ทราบว่าแล้วแต่เขาจะติดต่อลูกหรือไม่ก็
ที่เขา เอ่อพอติดต่อไปแล้วเขาบอกว่าจะจะอะไรนะอยากไม่อยากจะ
ทำให้ไม่มีที่ยืน ตรงนี้พอได้ยินคำนี้แล้วรู้สึกไงบ้างอะคุณแม่ กับเจ ก็ เฉยๆนะ
เพราะว่า เจมไม่รู้เรื่องอันนี้มันเป็นเรื่อง
มีที่ยืนหมายความว่าไงล่ะคะ หมายความว่าไงคะ
มันเป็นเราเราได้ฟัง ก็ไม่มีก็ไม่มีที่ยืนก็นั่งก็ได้
ค่ะ ถูกไหมคะ แล้วแล้วเจมส์มาจ๊ะคนเป็นพ่อพูดแบบนี้เรารู้สึกไงบ้าง?
ไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรกันตอนแรกผมผมก็ไม่อยากถามแม่มาก
ผมคิดอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องไม่ดี ผมคิดอยู่แล้ว
เพราะ ว่าคำพูด เขาคำ ว่าไม่มีที่ ยืนนั่น หมายความว่าเขามีอะไรที่ที่จะมาตอบโต้เรากลับ ได้หรือ เปล่า ตั้งแต่ตั้งแต่ เด็กตั้งแต่เด็กมาเลยอะผมคิดก็ก็ แล้วแล้ว แต่เขาค่ะเพราะว่าเราทำหน้าที่ตรงนี้
แล้วคือให้เขาเจอกันแค่นั้นก็พอค่ะ นิสัยคนนี้เป็นแบบนี้ เขาแบบเอาอะไรมาทำให้เราแบบเสียหายไหมอะไรเงี้ย คุณยาย
นิสัยคนนี้เป็นแบบนี้
มีแต่เรารับเลี้ยงลูกเราอย่างเดียว
นะคะ แล้วทำไมจะต้องไม่มีที่ยืนอีกล่ะคะ อย่างเจมส์เองพอเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ยเราถอดใจหรือยังคะที่แบบอยากเจอพ่อหรืออะไรอย่างเงี้ย

ยังอยากเจออยู่ไหมคะ
เขาออกมาพูดอย่างนี้แล้ว ถ้า

อยากเจอ ถ้าเกิดเจอพ่อครั้งแรกนี่ตั้งคิดอะไรคิดไปไหมว่าจะพูดอะไรจะทำอะไรกับพ่อ

ก็ยังคิดไม่ออก รู้แค่ว่าอยากเจอก่อน ความหวัง ใช่ ใช่
ตั้งแต่ลืมตาแบเบาะมาผมไม่เคยเจอพ่อครับ
ผมไม่รู้ว่าอาการตอนนั้นผมจะเป็นยังไงเพราะความรู้สึกตอนนั้นจะเป็นยังไงผมไม่รู้เหมือนกัน ถ้าพ่อบอกเอางี้ไงสมมติ
ถ้าเกิดพ่อบอกว่าโอเคไม่ เอาอันนี้ก่อนอ่าถ้ายอมเจอเราก็ยินดีที่จะไปเจอ

รับได้ เสียใจไหมยอมรับได้ ผมรับมายี่สิบกว่าปี

ใจไหมคะเสียใจไหม มันมันมัน มันเสีย

ญจนบุรีค่ะไปเที่ยวกับเพื่อนๆค่ะ

แล้วมีภาพไหนอีกครับคุณแม่ มีรูปคู่ไหมคะ

ลูกแต่ว่าเลี้ยงเลี้ยงน้องอะค่ะ
รูปคู่ไม่มีแล้วค่ะนานมากแล้วค่ะ
อันนี้ก็ช่วงบวชค่ะที่เราบวช ไปกับคุณแม่ด้วยค่ะ อันนี้คือภาพเมื่อ
นี่คือภาพที่นักแสดงปอปาบวชใช่ไหมคุณพ่อบวช

พี่นักแสดงปอปา บวชค่ะ คุณพี่นักแสดงเขาบวชค่ะ ก็ ก่อนน้องจะเกิดอีกค่ะ แล้วมีอะไรคะ และ เอกสาร แล้วก็มี ใบ
หลักฐานใบเกิดค่ะ ครับผมใบเกิด

ครับในใบนี้ ตอนแรกอะแม่นะให้
ตั้งชื่อน้องให้ชื่อนายเด็กชายมนมนัส สุวรรณบางครับ
แต่ทีนี้คืออยู่ได้พักหนึ่งประมาณสักไม่จำไม่ได้ค่ะ
แล้วเขาก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นนายตินทยุทธให้ให้ลูก ตัวเขาเปลี่ยนเองค่ะ ตัวเขาเปลี่ยนเอง
ตัวเขาตั้งชื่อเปลี่ยนเองนะคะตินทยุทธเนี่ยแม่แม่แม่แม่บอกว่าแม่แม่ตั้งชื่อเนี้ยไว้แล้ว
ก็คือหลังจากคลอดนานไหมคะถึงมาเปลี่ยนชื่อตอนนั้น ก็คงไม่นานนะคะจำไม่ได้
คือยังช่วงที่ยังติดต่อกันอยู่ ไม่นานหรอกค่ะคงติดต่อกันช่วงก่อนประมาณเจ็ดเดือนน่ะ
เพราะว่าเจ็ดเดือนยังไปงานศพของคุณแม่เขาอยู่เลยค่ะ ในใบเอ่อในใบต่างๆ คุณแม่ถือได้เลยนะฮะ
จะมีชื่อของเอาพูดตามตรงก็มีชื่อและนามสกุลของนักแสดงปอปาท่านนี้ชัดเจนนะครับ
ผมได้ดูเอกสารนี้แล้วอะไอเอกสารนี้คืออะไรคุณแม่อธิบายเลยครับผม
อันนี้ก็เป็นเอกสาร ใบที่ว่าเปลี่ยนชื่ออะลูก แล้วก็เป็น พ่อ ว่าใครชื่อชื่อพ่อชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะคุณแม่ถือเลยครับ
คุณแม่ชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือในใบเปลี่ยนชื่อเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยว่าคุณ
บิดาชื่ออะไรมารดาชื่ออะไรของได้ของนายของเด็กชายคนนี้
ค่ะ ค่ะ นั้นใช่ไหมครับ อืมซึ่งมันเป็นจุดชี้ชัดว่าเนี่ย

คือมีมีช่วงที่ว่าคุณแม่เขาเสีย

ก็เลยหายไปเลยค่ะ ห่างไปเลยอะค่ะ

ถูกไหมคะ
ทีนี้ก็เลยแบบตอนนี้เราก็
คนเป็นแม่เราก็อยากให้ลูกรู้ว่า

ก็แล้วแต่ต่อไปจากนั้นเขา

ต้นครับ มอต้นเพราะว่าอะไรคะสาเหตุ อืม

ก็เลยไม่ได้เรียนต่อ
ภาระทางบ้านคุณแม่ ใช่ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ด้วยครับ
คือในระหว่างขอขออนุญาตย้อนถาม

คือคุณแม่ก็ไปอยู่ต่างประเทศก็ไม่ได้เลี้ยงน้องโดยที่คุณยายเป็นคน เลี้ยงใช่ไหมครับ อืม ครับผม แล้วก็คือชีวิตความเป็นอยู่ของเขา ใช่ ยายกับน้า ค่ะยายเป็นคนเลี้ยงค่ะ ก็ส่งเงิน มาให้ ใช้
ดวกสบาย ก็อยู่มาแบบไม่มีพ่อไม่มีแม่เหมือนกำพร้า
นะครับ ครับผม แล้วคุณแม่ตอนนี้คือกลับมาอยู่กับน้องแล้ว กลับมาอยู่กับน้องแล้วก็มา

ทางสามีที่ว่าอยู่ต่างประเทศ

งานอดิเรกนิดๆหน่อยๆพันยาสูบใบตองแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รายได้ก็ไม่ค่อยมีอะค่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็ตกงานอยู่

คืองานงานแบบถ้าถ้างานน้าเยอะน้าจะจะเอาไปช่วย

วางแผนชีวิตหลังจากนี้ยังไงบ้าง
อยากจะรอฟังไหมว่าทางนู้นเขาจะออกมาว่ายังไงไหม

เราค่อยว่ากันว่าจะทำไง ต่อ ใช่

ผมจะหยุดเลยอะผม ไม่สู้ต่อ อ๋อจะหยุดเลย
เขาแสดงความจริงใจมาอย่างนั้นแล้ว
ถ้าพ่อดูอยู่อยากบอกอะไรพ่อคะ จะบอกอะไร

ผมอยากคิดถึงพ่อผมอยากมาหาพ่อเนี่ยผม
ผมมาแล้วเนี่ย พ่อมาหาผมได้ไหม

ก็
ตอนนี้แม่ทำหน้าที่ที่ให้ให้ลูกมาเจอพ่อแล้ว
แต่พ่อก็ถ้าเกิดมีความคิดว่าเป็นพ่อ

ก็ยังไงก็ออกมาหาลูกด้วยกันแล้วกันนะคะ
โอเคไหม มีอะไรเพิ่มไหม อย่างนี้ถ้าสมมติว่าออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้ว งานในวงการเขาจะกระทบอะไรอย่างนี้

เพราะว่าให้อยากให้กระทบน้อยที่สุด

เพราะว่าแม่ก็คิดมาแบบหนักอกเหมือนกันค่ะ
ว่าจะไม่รู้ว่าจะแสดงความยังไงแล้ว
เพราะว่าแม่ลูกก็ถามโตขึ้นเรื่อยๆ

ก็เลย ออกมาให้ทางสื่อมวลชนเนี่ยค่ะช่วย
ว่าพอดีคือช่วงนั้นตอนอินสตาแกรมอินอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่
เขาก็ไม่คุยไม่อะไรเหมือนกับแบบปัดไปอะไรอย่างเงี้ย
แม่สามารถบอกชื่อพ่อนามสกุลออกมาได้เลยไหม